กันก่อนนะครับเพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งมา
ว่าผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะหัวร้อนจริง
ตอนแรกเขาหัวร้อนจากการที่ถูกรถใหญ่ขัดใจ
และทีนี้พอรถใหญ่ขัดใจเขาก็เลยไปแซงรถใหญ่
แซงไปแซงมาเอาถูกรถกระบะอีกคัน
ขัดใจเขาเขาก็เลยชักปืนออกมาขู่เลยคุณ
นี่คุณลุงคนนี้ตำรวจสพเมืองชุมพรฮะ
เข้าควบคุมตัวคุณลุงสาธิตลิลิตพฤษอายุห้าสิบปี

โดยควบคุมตัวได้ที่บริเวณสี่แยกปฐมพร

เพราะว่าได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากผู้ที่ประสบเหตุ
บอกว่ารถกระบะคันนี้ก่อเหตุฮะ
คนขับทะเลาวิวาสกับรถคันอื่นแล้วคุณดูสิ
ยกปืนขึ้นมาคมคู่คู่กรณี

โชคดีไม่มีใครตายบนท้องถนนนะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาสกัดรถคันนี้ได้แล้ว
ตรวจค้นภายในรถของนายสาธิต
พบปืนพกสั้นชนิดออโตเมติกขนาดเก้ามม.

และยังพบกระสุนเก้านัดอยู่ในแมกกาซีน

ไปพบซองใส่เม็ดอะไรสีชมพูชมพูแน่นอนยาบ้า

นายสาธิตยอมรับว่าเป็นยาบ้าของตัวเขาเองนะฮะ
แล้วตำรวจก็ถามไปซื้อมาเสพ

แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งเสพมานะฮะ

คือตอนแรกเขาขับรถอยู่บนเส้นทางถนนตรงนี้
แล้วมีรถบรรทุกพ่วงนะฮะ

โอ้โหรู้สึกรถใหญ่ขัดใจเหลือเกิน

ทีนี้ก็ปาดกันไปปาดกันมาจนกระทั่งแซงได้นะครับ
ปรากฏว่ามีรถกระบะอีกคัน
เขาก็วิ่งตามเลนปกตินั่นแหละครับ
แต่ว่านี่นายสาธิตบอก
ก็ไม่พอใจรถกระบะเล็กคันนี้อีก

ดังนั้นพอแซงได้ก็เอาปืนออกมายิงขู่เลยคุณ
มีพี่คนหนึ่งที่ขับรถกระบะนะคุณ

เขาขับแซงกับรถใหญ่อยู่ผมก็ไม่ได้สนใจ
ว่าเป็นเรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรา

ปรากฏสักพักหนึ่งนายสาธิตขับรถกระบะมาจี้ตูด
หาว่าผมไม่ยอมให้แซงแล้วก็มาปาดหน้าผม
พอปาดหน้าได้ปุ๊บนะรถกระจกลงคุณ
เอาปืนออกมายิงยิงไหนไม่รู้แหละ

ตำรวจนำตัวไปตรวจปัสสาวะแน่นอนฉี่สีม่วงนะครับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ